กันที่ข่าวนี้ดีกว่าอันนี้ก็ขึ้นเหมือนกันนะคะ
คือให้อภัยมานับครั้งไม่ถ้วนแล้วนะคะ
สำหรับความรักของแน็ตนัชชาแล้วก็เจ๋งบิ๊กแอด

ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยมีกระแสข่าวมาหลายต่อหลายครั้งแล้ว

สำหรับฝ่ายชายเพราะว่าอยู่วงการเดียวกันนะ
อาจจะรู้แนวกันว่าเป็นประมาณนี้อย่างนี้อย่างนี้
เตือนลูกแล้วลูกไม่ฟังอะไรอย่างนี้นะคะ
แต่ว่าครั้งนี้โดนกับตัวเอง
ถึงรู้และเข้าใจสัจธรรมแล้ว
แผลใจของแท็ตนัชชาก็ยังไม่หายดีนะคะ

แต่ว่าเธอบอกว่าพร้อมจะมาเปิดเผยประสบการณ์

ใช่นะคะมันมีคำที่บอกว่า

แล้วคำสุดท้ายผู้ชายเดินมาบอกว่า
พี่ไม่ได้รักหนูแบบเดิมแล้วพี่รักแบบน้องสาว
สาวอะไรล่ะคบกันมาตั้งห้าหกปีบ้าบอกคอแตกมาก

เรื่องนั้นมันคงเป็นไปไม่ได้แล้วค่ะ

ณตอนนี้มันก็เหมือน
ผ่านเวลามาแล้วค่อนข้างนาน
เราก็รู้สึกว่าณตอนนี้เราก็ทำใจได้แล้วค่ะ
สิ่งที่เสียใจมันก็คงเป็นเพราะว่า
เราไม่เคยคิดว่าเรื่องแบบนี้มันจะเกิดขึ้นกับเรานะคะ

มองความรักมันเป็นสิ่งสวยงามเสมอมาค่ะ
เมื่อความรักมันไม่มีความรักอยู่แล้ว

คุณพ่อดีใจค่ะคุณพ่ออยากให้เราโสดอย่างนี้
ฉันฟังไปก็อินจะร้องไห้ตามสงสารน้องแนน
เมื่อความรักเปลี่ยนทิศมันไปไม่ได้แล้วเราก็ต้อง

บอกว่าคิดกับเราเป็นน้องสาวได้ไหมคบกับเรามาตั้งหกปี
ปีพ่อแม่ก็รับรู้คุณผู้ชมก็
อันนี้พูดอย่างเป็นกลางนะมีแฟนเป็นนักดนตรีไม่เลิศเลยอะ

แฟนเพลงอีกก็ต้องยอมรับยุคสมัยนี้

หญิงกรี๊ดการ์ดเยอะแยะเต็มไปหมด มีดีไม่ดีล่ะ
หลายแหละทุกอาชีพมันก็แตกต่างกันไปนะคะ

รักจริงที่รักจริงอะไรจริงก็มีเยอะแยะ
แต่ส่วนตัวดิฉันก็รู้จักคุณเจ๋งบิ๊กแอดนะ
ฉันก็ยังงงว่ามันเยียวยาไม่ได้เหรอ